ดูกันแต่เนิ่นเผื่อจะได้มีเลข
เพราะว่าชมรมคนรักตัวเลขมา
เดี๋ยวผมจะพาเราสามคนพาไล่เลียงไปดูกันเลย
เมื่อวานนี้คึกคักไปด้วยประชาชนชาวบ้าน

แห่ไปร่วมพิธีปลูกเสกวัตถุมงคลไอ้ไข่สามนคร
กุมารทองเลิฟสามสิบล้าน
และพระเงินพระทองขนาดหน้าตักเก้านิ้วครับ
โดยมีพระครูยะติธรรมานุยุทธ์
หรือว่าหลวงพ่อแป๊ะเจ้าอาวาสนะครับ

เข้าร่วมพิธีเพื่อให้เกิดความขลังครับ

ยังแจกผ้ายันกันภัยผืนใหญ่ห้าร้อยผืน

ชาวบ้านต่างพากันไปส่องหาเลขเด็ด

ซึ่งมีคนตาดีบอกว่าเห็นจัดจะเห็นจัดจะ
คุณผู้ชมเห็นเป็นเลขไหนก็สุดแท้แต่จดเอาไว้นะครับ
ก็เขาก็จะไปเสี่ยงโชคกันสิบหกธันวาคมนี้ครับ
ขณะที่นายฐานุพงศ์ศักดิ์ธนาวัฒน์หรือว่าเฮงเฮงเนี่ยนะคะ
ลูกชายของนักแสดงตลกชื่อดังโป้งเหน่งเชิญยิ้ม
นี่เห็นไหมเขาพาครอบครัวไป

แล้วก็ไปส่องหาเลขเด็ดในอ่างน้ำมนต์
ลือศรีเดนธาตุพุทธคุณที่อำเภอบางไทร
จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เฮงเชิญยิ้มบอกค่ะว่าเอ๊ะเขาไปแล้วเขาก็ไปส่องตัวเลข
เขาเห็นตัวเลขลอยจับเป็นคู่วนเวียนไปเรื่อยนะคะ
แล้วก็เห็นเลขเนี่ยลอยเป็นกลุ่มด้วย
หลังจากเห็นเลขเขาจะไปซื้อลอตเตอรี่มาเสี่ยงดวงกลางเดือนนี้
หวังว่าพ่อโป๊งเหน่งจะถูกรางวัลด้วย
มีการวิเคราะห์ตัวเลขด้วยนะคะ ฟังกันหน่อยค่ะ ครับ
ส่วนที่บริเวณมูลนิธิสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรมรังศรี
เมตตาบารมีอำเภอศรีคิ้วที่จังหวัดนครราชศรีมาครับ
เขามีการจัดพิธีตั้งเสียนพระนอนต้นแบบพระพุทธเมตตามหาโลกนาถ
ปางพุทธศัยญาติก็มีศิลปินแห่งชาติอย่างคุณสรพงษ์ชาตรี
ประธานมูลนิธิเป็นประธานฝ่ายคารวาส
แล้วก็มีพุทธศาสนิกชนร่วมพิธีจำนวนมาก
โดยพระพุทธเมตตามหาโลกนาที่สร้างขึ้นนั้นมีความยาวถึงเก้าสิบเก้าเมตรครับ
เท่ากับสนามฟุตบอลหนึ่งสนามหล่อด้วยทองสำริดทั้งองค์
แล้วก็จะมีวิหารครอบองค์พระนอนอีกชั้นหนึ่ง
ว่าจะใช้เวลาก่อสร้างไม่น้อยกว่าสามปี
แล้วก็จะเป็นองค์พระนอนที่ใหญ่ที่สุดในโลกด้วยครับ ครับ